ของการเมืองกันก่อนก่อนที่คุณพ่อคุณแม่จะออกไปส่งบุตรหลานไปโรงเรียนนะครับคุณผู้ชม
เรื่องของการเมืองต้องบอกแบบนี้ว่าพักขนาดกลางเขายังไม่ชัดเจน
ทั้งประชาธิปัตย์เองภูมิใจไทยเองก็ยังแบบแทงกั๊กกันอยู่
ยังไม่ไปซ้ายไปขวาแต่พักขนาดเล็กที่เขาได้ไปพักกันหนึ่งที่นั่งสอสอเนี่ย
เริ่มชัดเจนแหละ แถลงข่าวแล้วว่าจะหนุนพรรคพลังประชารัฐ แถลงแล้ว
หนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีนักข่าวก็ไปถาม
ท่านนายกว่าการจัดตั้งรัฐบาลเป็นอย่างไรท่านก็บอกว่าดำเนินการอยู่
ไปดูบรรยากาศของพักเล็กที่เขาจับไม้จับมือกันหน่อยแถลงข่าวนะครับ นี่ฮะ นี่ แม่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่หลายคนก็แบบ
ยังไงเพราะได้หนึ่งเสียงหนึ่งที่นั่งไปใช่ไหม
ได้มาหนุนกันแบบนี้ เป็นหนึ่งที่นั่งที่บางคนก็ยังข้องใจว่าเอ้าแต่ว่าคะแนนพึงมีมันไม่ถึง อันนั้นน่ะสินะฮะเนี่ย
ภาพที่เห็นก็คือมีนายอุตมะสวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
นายสนทิรัฐสนทิจีรวงเลขาธิการพักร้อยเอกธรรมนัฐ
พรมเผ่าประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งภาคเหนือก็เดินทางไปรับหนังสือ

นายกรัฐมนตรีโดยให้เหตุผลเพื่อให้เป็นไปตามความ
ก็เป็นหน้าที่ของผู้บริหารของพรรคพลังประชารัฐว่าจะเชิญพวกเขาเนี่ยไปร่วมงาน
ที่เป็นประโยชน์กับ พี่น้องประชาชนพวกเรายินดี
แต่มีข้อแม้ข้อเดียวว่าต้องทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน
พวกเราในฐานะที่เป็นสสสิบเอ็ดคนนะครับ
ถ้าอะไรที่ไม่ถูกต้องเราค้านหัวชนฝาเลย
คนที่พูดก็เป็นหัวหน้าพักพลเมืองไทยนะคุณสัมพันธ์
แต่ก็ที่เป็นประเด็นร้อนไปอยู่ฝากฝั่งของคุณมงคลกิจ
สุขสินธารานนท์อันนี้ร้อนแรงอันนี้คือหัวหน้าพักไทยศรีวิไล
คือเราเคยมาเชิญท่านมาดีเบตเนาะโอ้โหค่อนข้างจะร้อนแรงเหมือนกัน
แล้วแถลงข่าวเนี่ยเขาบอกว่ายืนยันแม้จะร่วมงานกับพักพลังประชารัฐ
แต่ถ้าพบการทุจริตผมก็จะคัดค้านและตรวจสอบให้ถึงที่สุดนะ
ส่วนพักภูมิใจไทยและพักประชาธิปัตย์เนี่ย
ขอให้เร่งตัดสินใจกันหน่อยมาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล
แล้วก็อย่าต่อรองให้มากนัก
ผมในฐานะหนึ่งในสมาชิกของ สิบเอ็ด พรรคการเมือง
ต้องการเปิดสวิตช์ประเทศไทยเพื่อเดินหน้าต่อไปข้างหน้าให้ได้
เพราะฉะนั้นแล้วจึงตัดสินใจมาอย่างไม่ลังเล
ที่จะเข้าร่วมงานกับพักพลังประชารัฐ
แล้วก็สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันโอชา เป็นนายกรัฐมนตรีรอบที่สอง
ในการเจรจาต่อรองขั้นต่อไปในส่วนของพรรคภูมิใจไทย พรรคประชาธิปัตย์
ผมขอร้องครับอย่าต่อรองเยอะฮะ
ร่วมมือกันทำงานนะฮะ
มันเสียเวลานะครับเพราะว่าเลือกตั้งมาเกือบสองเดือนแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นหาคนที่มีคุณภาพนะครับ มาคุยกันนะฮะ
หนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยกัน

แต่ฝ่ายค้านไม่ว่าจะเป็นพรรคอนาคตใหม่
พรรคเพื่อไทยไม่ต้องเสียใจครับ
ทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างเต็มความสามารถ
ผมยังเป็นอีกหนึ่งคนที่จะไปช่วยพวกท่าน
นี่ที่มันเป็นประเด็นก็คือเขาก็ไปแขวะหลายพักเหมือนกัน พระเอกมากอะ
ไปฝั่งประชาธิปัตย์ก็ดีเราไปถึงเพื่อไทยว่า
ต้องบอกว่าคุณมงคลกิจเขาเป็นเขาเป็นสายร้องเรียนสายแฉอยู่แล้วใครทำผิดอะไรไม่ชอบ
จะไปฟ้องร้องอะไรกันไปนี่แหละครับนะฮะ
ทุกพักที่มาตกลงร่วมกับพักพลังประชารัฐในการจัดตั้งรัฐบาลขับเคลื่อนประเทศ
แล้วก็หนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกตอนนี้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบห้าคนจากสิบห้าพรรคการเมือง
ส่วนอีก หนึ่งร้อยสิบแปด คนเสียงยังไม่ยอมยังไม่ยอมประกาศจุดยืนชัดเจน
ก็มีพักขนาดกลางแหละก็คือประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนา
ชาติพัฒนาแล้วก็พักรักผืนป่าแห่งประเทศไทย
ครับอันนี้ก็เป็นเสียงทั้งหมดที่สรุปออกมาณตอนนี้นะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะที่กล่าวอย่างอารมณ์ดีแหละ
ข่าวไปถามเป็นยังไงบ้างท่านเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล
ในการร่วมกันกับพักพลังประชารัฐเนี่ย
รวมถึงการมีส่วนร่วมในการจัดสรรตำแหน่งต่างหรือเปล่า
ท่านก็บอกว่าดำเนินการอยู่ยิ้มแบบยิ้มอารมณ์ดี
คุยกันอยู่แล้วยกมือ มาแล้วเอออะไรอารมณ์ดีอย่างนี้นะฮะนะครับ
อันนี้ก็เป็นเสียงของท่านนายกที่พูดเอาขณะที่บรรย
การเดินทางไปรับใบรับรองการเป็นสสที่กกตก็มีบรรดาสสหน้าใหม่ เป็นสสใหม่แล้วกันแต่ว่าหน้าเดิม ไปแสดงตัวคึกคักนะฮะรวมไปถึงพลตำรวจเอก
เสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยก็ได้ไปเจอกันกับคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็คุยกันแล้วก็ชวนกันร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยรวมไปถึงพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็บอกได้ว่าคุณเอาตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและกระทรวงสำคัญไป

โดยมั่นใจว่าพักเพื่อไทยพร้อมยอมรับทุกเงื่อนไข
หากนายอนุทินและนายอภิษฎต้องการจะเป็นนายกรัฐมนตรี
อย่างนี้เลยนะแมนเลยนะ
ทางด้านของนายอนุทินเองก็ปฏิเสธทุกกระแสข่าว
ทั้งเรื่องของการเจรจากับพักพลังประชารัฐกับพักประชาธิปัตย์
เพื่อจะไปรวมเสียงในการจัดตั้งรัฐบาล
รวมถึงข้อเสนอจากพักอนาคตใหม่ให้นั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
เพราะคนที่จะมาเป็นนายกได้ต้องได้รับความไว้วางใจอย่างท่วมท้นในสภา
ส่วนพักภูมิใจไทยได้สอสอลงพื้นที่
เพื่อไปฟังความเห็นของประชาชนก่อน
ก่อนจะนัดประชุมใหญ่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ครับ การเมืองไทยวันนี้มัน ต้องอยู่นิ่งๆอะ ใครอยู่นิ่งมาก ก็จะ ก็จะทำให้ ทิศทางทำให้สถานการณ์บ้านเมืองดีที่สุดไม่ต้องออกมาบอกอะไรหรอกครับว่าจะทำอะไรถึงเวลานัดกันเมื่อไหร่ ถ้าเกิดรับเงื่อนไขกันได้ นะครับ
ต่างคนต่างสนับสนุนนโยบาย
ที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่
ไม่ต้องไปกังวลว่าพักไหนจะได้
แล้วก็เข้าใจการเมืองให้เยอะ

ก็คงต้องบอกว่าคุณอนุทินนั้นยังคงเป็นตัวแปรสำคัญนะกับภูมิใจไทย

ก็คือจริงถ้าเขาไปเทไปอยู่ฝั่งไหนก็น่าจะทำให้ฝั่งนั้นได้เปรียบ
คุณอนุทินยังได้มีการนำข่าวของการแถลงข่าวของนายมงคลกิจไปแชร์ในเฟซบุ๊กด้วย
แล้วเขียนแคปชั่นสั้นว่าหูแค่นี้

ค่นี้ไม่พูดอะไรต่อ ติดแฮชแท็ก
ให้เป็นนัยยะสำคัญเองแค่นี้พอนะฮะ
ทางด้านของนายสุประชัยใจสมุทรนายทะเบียนพักภูมิใจไทยก็ยืนยันนะ
พักเนี่ยไม่เคยได้รับการติดต่อจากพักไหนเลยนะฮะ
จึงไม่เคยต้องตอบรองกับใคร
ตกเป็นเครื่องมือของพักการเมืองหนึ่งไปแล้วใช่หรือเปล่า
ไม่ควรพูดเรื่องของพักคนอื่นเขา
ให้พูดเฉพาะเรื่องของพักตัวเองก็พอละมั้ง

อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวทางด้านของการเมือง
ต้องจับตาดูว่าตอนนี้มันเหมือนมันมีมากกว่าสองคั่วแล้ว

แล้วใครจับมือกับใครบ้างก็ต้องรอกันต่อไป ค่ะ